เกรทวรินทรนะครับบอกไม่โกรธคุณบอยปกรณ์นะฮะ
แซวกล้วยตามสีนะครับบอกไม่แรง

ซึ่งหนุ่มบอยก็ได้แซวหนุ่มเกรทนะครับบอกว่าของเกรท
เนี่ยก็ว่ากันตามสี เนี่ยของเกรทก็เป็นกล้วยสีดำว่าอย่างนั้นนะครับนี่คุณเกรทเขาโพสต์ไปแล้ว ของหลุยใหญ่สุดอะ
แล้วนะก็นักข่าวก็ไปถามเขาบอกว่าเขาไม่โกรธหรอกเป็นเพื่อน
อนกันนี่มันถือว่าเป็นการชมด้วยซ้ำไปอ่าอย่างนั้น
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวน่ารักของกลุ่มเพื่อนฝูงกัน